ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปติดตามกิจกรรมดีๆนะคะที่คนไทย

ร่วมใจกันจัดทำขึ้นนะคะนั่นคือกิจกรรมแสงแห่งพระบารมีค่ะ
ก็เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดี
และร่วมน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
แห่งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
กับโครงการภาคภูมิแผ่นดินไทยและสยามพิวัฒน์นะคะ
ร่วมกันจัดงานแสงแห่งพระบารมีค่ะ
เชิญชวนประชาชนชาวไทยร่วมเขียนคำปณิธาน
บันทึกความภาคภูมิใจที่ได้ทำตามพ่อ
เพื่อนำไปประดับต้นไม้แห่งคำปณิธาน
ตกแต่งกิ่งก้านด้วยแสงไฟงดงามสว่างสวัย
เปรียบเสมือนแสงแห่งพระบารมีอันยิ่งใหญ่แผ่ไพศาลนั่นเองค่ะ
ในงานมีการสาธิตพระบรมศาธิสลักษณ์
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช

จัดทำโดยนักศึกษาจิตอาสาค่ะ
ซึ่งก็ได้จัดขึ้นมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ
จะมียาวไปจนถึงวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ
งานอยู่ที่ลานพาร์คพารากอนนะคะ
ในทุกวันค่ะคุณผู้ชมจะมีความพิเศษ
คือมีศิลปินนักแสดงมาร่วมแสดงความจงรักภักดีมากมาย
ซึ่งในวันนี้นะคะก็มีดาราสาวมัดหมี่พิมดาว

แป๋วนภาดาและอาจารย์ปราศอรุณรังศรีค่ะ
มาร่วมขับร้องบทเพลงพระราชนิพล
โดยสองศิลปินสาวก็เผยว่ารู้สึกภาคภูมิใจ

ที่ได้มีโอกาสขับร้องบทเพลงพระราชนิพล
และได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการแสดงความจงรักภักดี

ค่ะ ก็รู้สึกดีใจเป็นเกียรติมากๆค่ะ
ที่ได้มีโอกาสมาถวายความจงรักภักดีอีกครั้ง
โดยการที่ร้องเพลงพระราชนิพล
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหรือว่าในหลวงของเรา
ตาต้าก็มีเพลงชะตาชีวิตใกล้รุ่ง

ก็ยากระดับหนึ่งแต่ว่าก็อยากให้มันมีความหลากหลาย
ปณิธานเนี่ยคือไม่มีเชื่อว่ามันไม่เฉพาะมัดหมี่คนเดียว
แต่ว่าคนไทยทุกคนก็อยากจะเดินตามรอยพ่อ
ในเรื่องของทำอะไรที่เป็นพอเพียง
เพราะว่าความพอเพียงมันจะนำไปสู่ทางสายกลาง